ทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ใครเจอก็ปวดหัวแล้วฮะ
เจ้าของห้องในคอนโดแห่งหนึ่งบอกว่าน้ำเนี่ยมันไหลขึ้นมาจากซิงค์ล้านจานในคอนโด
มันทะลักขึ้นมาเรื่อยจนท่วมห้องอะ เออล้นเต็มพื้นไปหมด
นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่ เขาก็เลย อยากถามหาความรับผิดชอบ ค่ะ
แล้วก็ส่งเรื่องไปที่เพจทนายคู่ใจนะครับของทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายลนรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ซิงล้างจานนะครับมีน้ำขังแล้วก็ไหลนองออกมาเต็มห้อง

เหมือนมันมาจากท่อน้ำทิ้งท่อน้ำเสียของคอนโดแล้วมันทะลักมาที่ห้องนี้ได้ยังไงไม่รู้ฮะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับทรัพย์สินเสียหายหมดเลย
วันนี้ติก็เลยไปดูหน่อยนะครับ

ห้องของผู้เสียหายอยู่ชั้นสองของคอนโด
ไม้อกไม้อัดของคอนโดพังหมดนะครับ
กระเบื้องยางที่ปูพื้นก็เริ่มหลุดร่อนแล้ว

แล้วก็มีไม้ที่ตกแต่งนี่เห็นไหมฮะ

ท่านผู้ชมครับเจ้าของห้องนะฮะ
คุณสุวิทย์กับคุณพิมวดี
บอกว่าห้องนี้ซื้อมาล้านเจ็ด

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือสามสิบกันยายนหกห้า

ตอนนั้นอยู่เนี่ยน้ำมันล้นมาจากซิงค์ล้างจานทั้ง

ที่อ่างล้างจานเนี่ยมันขึ้นมาเองเลย

ช่างมาถึงเนี่ยก็มาดูมาแกะท่อพักน้ำใต้ซิงค์ล้างจาน
ออกมาดูตอนที่แกะออกมาน้ำมันทะลักมาท่วมเลยฮะ อ่ามันจะมี
ท่ออยู่ข้างใต้ซิงค์ใช่ไหมฮะพอช่างแกะเนี่ยน้ำทะลักพรั่งพรู
ออกมาเลยนะฮะ จากนั้นนิติก็บอกว่า เดี๋ยวจะต้องมีการซ่อม
ท่อน้ำส่วนกลางนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกันยาบอกว่าท่อน้ำ
ส่วนกลางเนี่ยจะซ่อมสองตุลาเพราะท่อน้ำส่วนกลางมันตันเขาก็อุด
ชั่วคราวไว้ให้ วันต่อมาอยู่ๆเนี่ย น้ำเสียส่วนกลางมันดัน
ขึ้นมาที่ซิงค์ล้างจานห้องเธออีก นี่คราวนี้ท่วมห้องเธอบอก อืม
เห็นไหมฮะ ไม้อกไม้อัดประตงประตูเนี่ยพังเสียหายหมดแล้วมี
กลิ่นเหม็นด้วย เธอก็แจ้งไปยังนิติเธออ้างว่าทางนิติ ค่ะ
เนี่ยบอกให้รอประกันมาเคลมนะแล้วก็ไปหาช่างมาตีราคาความ
เสียหายให้ประมาณ หก หมื่นบาท แล้ว เธอก็ เอาใบประเมินเนี่ย ที่ช่างแค่สอง วันอาทิตย์แต่ว่าเรื่องอะ เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์แล้วทีนี้
ตีราคาความเสียหายหกหมื่นบาทไปให้นิติแต่จนถึงขณะนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกันยานะต่อเนื่องถึงสองตุลาแต่นี่จะปลาย
เดือนกันยาแล้วมันยังไม่ได้รับคำตอบเลยว่าจะชดใช้กัน

มันจะเป็นน้ำขึ้นมาจากซิงค์ล้างจานนะครับก็จริงๆมัน
เกิดขึ้นสองครั้งครับในเวลาใกล้ๆกันเหตุการณ์ลักษณะเนี้ย มัน
เป็นความรับผิดชอบของทางนิติครับเพราะว่าอยู่ดีเราไม่
เราไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ว่าน้ำจากที่ไหนไม่รู้มัน
มาอะไรเงี้ยสร้างความเสียหายให้เราอะครับ พี่ติต้องเข้ามาดูแล้วก็ดูเรื่อง
ท่อค่ะเพราะเพราะถ้าถ้าไม่แก้ไขอะซ่อมแต่ปลายทางอะ ปีหน้าถ้าน้ำมัน
ขึ้นอีกอะ มันไม่มีทางขึ้นมันก็จะผุดที่ตอน้ำตรงนี้อีก
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับบอกว่าเรื่องนี้ทางฝั่งผู้
เสียหายสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายจากทางนิติของคอนโดได้
นะครับ เพราะสาเหตุที่เกิดขึ้นมันเกิดจากท่อระบายน้ำของทาง

มีหน้า ในกรณีน้ำที่มันเอ่อล้นขึ้นมาเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยถ้าฟังได้ว่า
มันเป็นปัญหาจากท่อระบายน้ำส่วนกลาง ซึ่งคอนโดนิติเนี่ยนะมีหน้า
ที่ในการดูแลรักษาและปรากฏปล่อยปละละเลย ก็ต้องถือได้ว่า
เขาเนี่ยเป็นคนที่ก่อเหตุละเมิดเป็นคนที่ประมาทเลินเล่อทำให้เรา
เสียหายเรามีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ค่าเสียหายแบ่ง
เป็นอะไรบ้างหนึ่งค่าซ่อมสองค่าขาดประโยชน์จากการใช้ห้องสมมุติ
ห้องน้ำมันท่วมเจิ่งหมดเลยเราต้องไปเช่าโรงแรมอยู่
เราสามารถเรียกค่าเช่าโรงแรมได้อีกด้วย เราก็สอบถามไป
ทางนิติของคอนโดนะครับ คุณติบอกว่าทางนิติบอกว่าให้รอ
เรื่องการตรวจสอบจากทางบริษัทประกันภัย แล้วก็จะแก้ไข
ปัญหาที่เกิดขึ้นให้เดี๋ยวจะตกลงกับทางผู้เสียหายอีกครั้ง
คุณผู้ชมหลายท่านที่อยู่คอนโดมิเนียมก็ส่งข้อความ
มันทะลักขึ้นมาจากท่อข้างนอกไง มิ้วยังเคยเจอเลยแต่ว่าเนี่ย
คอนโดมิเนียมเขาจะทำประกันเอาไว้ เราก็ต้องไปแบบไปเคลมครับ